ไปที่นครพนมนะครับสุรกากรจังหวัดนครพนมเขาไปรวบสาวเวียดนามไปขนงาช้าง
มาจากลาวเข้ามาที่ฝั่งไทยมูลค่านับล้านบาทนะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องสาวถึงในทุนที่เป็นคนไทยเพราะว่ามีการแปรรูปเป็นเครื่องประดับด้วย
แล้วก็ส่งเข้ามาน่าจะเอามาขายในเมืองไทยด้วยนะครับ
งาช้างรวมน้ำหนักกว่า ยี่สิบสอง กิโลกรัมมีทั้งที่ตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็แปรรูปเป็นเครื่องประดับ
ทั้งกำไรแขนสร้อยลูกปัดทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยสามสิบชิ้น
เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่สุรกากรจังหวัดนครพนมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามเนี่ยสามารถตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็จับกลุ่มนางทันเหวียนกี่ทันอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวเมืองฮาติงของเวียดนามครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าจะมีการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายจากเพื่อนบ้าน
จนมีการตรวจสอบไปพบกระเป๋าเดินทางต้องสงสัยใส่มากับรถยนต์โดยสารระหว่างประเทศครับ
ก็ไปจอดรอตรวจสอบเอกสารขาเข้าเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอเข้าไปตรวจค้นของกลางดังกล่าว
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกณรัชพลเลิศรัชตะประพัฒน์นะฮะเป็นนายด่านศุลกากรจังหวัดนครพนม
ก็เปิดเผยว่าถือเป็นครั้งแรกที่มีการตรวจยึดจับกลุ่มในพื้นที่ของจังหวัดนครพนม
ว่าจะมีการลักลอบลำเลียงมาจากพื้นที่ภาคอีสานเพื่อนำส่งให้กับในทุนไทยไปขายต่อที่ตลาดมืด
ด้านผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่ามีอาชีพค้าขาย
ขณะเดินทางมากับรถโดยสารก่อนจะขึ้นรถ
มีคนมาว่าจ้างเอากระเป๋านี้ติดไปด้วยหน่อย
คือมาจ้างให้เขาเนี่ยขนกระเป๋านี้ข้ามแดนมา
ให้สองพันในการเป็นค่าจ้าง
แล้วก็ให้นำลงไปไว้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครพนม
หลังจากนั้นบอกว่าจะมีคนไปรับต่ออีกทอดหนึ่ง
บอกเจ้าหน้าที่แบบนี้เจ้าหน้าที่ เขาจะเชื่อไหมคะ? อ่า
นั่นสิครับแต่ว่าไม่ปักใจเชื่อแน่นอนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะทำเป็นขบวนการแหละนะฮะ
ซึ่งก็จะมีการเร่งสืบสวนขยายผลไปถึงในทุนที่ตลาดมืด

แล้วก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวดมาตรการต่าง
ในการสกัดกั้นปราบปรามปราบปรามการลักลอบการนำเข้าให้มากขึ้นต่อไปครับ